ถึงการเดินทางด้วยเครื่องบิน
ใครที่จะไปสนามบินดอนเมืองทั้งไปรับไปส่งหรือว่าเดินทางเอง
ก่อนหน้านี้มีการติดป้ายประชาสัมพันธ์แล้วนะคะ
ก็คือช่องทางที่จะเข้าสนามบินดอนเมืองมี สาม ช่องทางด้วยกัน

แต่ทีนี้เขาประกาศที่จะปิดหนึ่งช่องทางแล้วนะคะ
ช่องทางนั้นก็คือจุดกลับรถบริเวณหน้าหน้าวัดดอนเมือง
หรือว่าบริเวณด้านหน้าสถานีรถไฟดอนเมือง
เพราะว่าจะเป็นการเปิดช่องการจราจรเพิ่มเติม
และวันที่ปิดเริ่มวันนี้เป็นวันแรก
หลายคนผ่านเส้นทางนั้นเป็นเดือนแล้วดิฉันก็เห็นป้ายเหมือนกัน

คือตรงที่ปิดเนี่ยมันเป็นจุดทางเข้าหลัก

ขึ้นสะพานปุ๊บก็จะโค้งเข้าไปผ่านอาคารผู้โดยสารเข้าไปเลย
แต่ว่าเหตุผลก็คือตรงนั้นมันเป็นคอขวด

กรมทางหลวงจะเริ่มปรับปรุงถนนวิภาวดีรังสิตฝั่งขาออก
และบริเวณสะพานเข้าท่าอากาศยานดอนเมือง
จุดที่สองหน้าวัดดอนเมืองหรือว่าหน้าสถานีรถไฟดอนเมือง
เพื่อที่จะเพิ่มช่องการจราจรจากสองช่องทางเป็นสามช่องการจราจร
ช่วยลดปัญหาการจราจรที่หนาแน่น
และเส้นทางเป็นลักษณะคอขวดในช่วงดังกล่าวนะคะ
ทั้งนี้จะเริ่มต้นปิดถนนวิภาวดีรังสิตขาออกตั้งแต่วันนี้
ทุ่มจนถึงตีสี่ให้ใช้ทางเบี่ยงซ้ายสองช่องทาง
กลางวันเปิดตามปกติปิดคือปิดช่วงสี่ทุ่มจนถึงตีสี่นะคะ
ไปจนตลอดการก่อสร้างซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
สำหรับประชาชนที่เดินทางเข้าไปในสนามบินดอนเมืองนะคะ
สามารถใช้เส้นทางเลี่ยงได้ดังนี้ครับ
สะพานทางเข้าบริเวณด้านหน้าคลังสินค้าในถนนวิภาวดีรังสิตขาออก
เป็นลักษณะของสะพานยูเทิร์นคล้ายกันนะคะ
จุดที่สองทางยกระดับอุตราพิมุกของดอนเมืองโทเว
ก็คือลงมาจากโทเวย์แล้วมันจะม้วนขวาเข้าไปเลย

และอีกหนึ่งช่องทางช่องทางประตูสามด้านถนนวิภาวดีรังสิตขาเข้า
ใครจะมาจากรังสิตเข้าได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะ
แนะนำให้ผู้โดยสารเผื่อเวลาในการเดินทางมาถึงสนามบินหน่อย

ก่อนเที่ยวบินออกจะต้องเผื่อเวลากันสักหน่อย
เพราะว่าวันนี้มีการปรับเป็นวันแรก
สำหรับเที่ยวบินระหว่างประเทศควรเผื่อเวลาล่วงหน้า

วันนี้เป็นต้นไปอาจจะต้องเผื่อมากกว่าสามชั่วโมงหน่อยนะคะ
และเที่ยวบินภายในประเทศให้เผื่อเวลาประมาณ สอง ชั่วโมงค่ะ
อาจจะมีคนงงหน่อยนะฮะเดี๋ยวจะไปไม่ถูกไง
เคยเข้าทางนี้แล้วปิดก็ต้องเลยต่อไปอีก
เดี๋ยวเผื่อเวลามาน้อยเดี๋ยวไม่ทันตกเครื่องอีก